ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงทวน
ลุงทวนวัยห้าสิบสามปี
ถูกเรียกว่าลุงทวนสายเปย์ซะแล้ว

ปรากฏว่าเหมือนกับมีการพูดคุยถูกคอกับหญิงสาวคนนึง

ปรากฏว่าหลังจากที่โอนเงินไปให้

คือไม่มีการติดต่ออีกเลยนะคะ

ทวนนี่ช้ำใจมากเพราะว่า

สูญเงินไปทั้งหมดหกหมื่นบาทนะคะ
แล้วล่าสุดตำรวจตรวจสอบบัญชีปลายทาง

เดี๋ยวจะเรียกเจ้าของบัญชีมาสอบปากคำต่อไปนะคะ

อาชีพของเขาคือเลี้ยงวัวและรับจ้างทั่วไปค่ะ
เขาเข้าแจ้งความกับตำรวจสพลหารทราย
เพราะว่าถูกหญิงสาวคนนึง
หลอกให้โอนเงินกว่าหกหมื่นบาท

นายจำเรินหรือลุงทวนสายเปย์บอกว่า

อายุประมาณยี่สิบเจ็ดปี

โทรมาติดเบอร์คุณลุงและชวนคุย
หลังจากนั้นก็หลอกถามประวัติโน่นนี่

พูดจาออดอ้อนบอกว่าชอบจังเลย
อยากเป็นแฟนด้วยอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย

ภายในเดือนเดียวเนี่ยคือโอนหลายครั้ง

เดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัด
คุณลุงทวนก็เชื่อใจค่ะใจอ่อน
นำเงินเก็บที่สะสมมามากกว่า สามสิบ ปี
แถมยังขายสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท

เอาเงินไปฝากร้านค้าให้โอนให้มากกว่าสิบครั้ง
ครั้งสุดท้ายค่ะครั้งสุดท้ายเลยที่โอนให้เนี่ย
ขอเงินค่าซ่อมรถ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อ้างว่ารถเสียกลางทางที่นครราชศรีมา

พี่ทวนก็โอนเงินค่าซ่อมรถให้หนูได้อยู่
ดีรถมันเกิดรถเสียกลางทางใช่ไหม

คุยแค่ทางโทรศัพท์นะหน้าก็ยังไม่ได้เห็น
โอ้โหแต่ที่โอนไวใจอ่อนเพราะว่าหลงรักเสียงหวาน
เชื่อใจว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริง
คือคุณลุงบอกว่าก็ คนมันโสดอะ มันอยากมี คู่อะนะ ค่ะ เอ อ ๆ ๆ
คิดเลยว่าจะโดนหลอกแบบนี้ค่ะก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
แต่ยังพูดได้ว่าถ้าฝ่ายหญิงคืนเงินจะไม่เอาเรื่องนะ
โอ้ ใจดีเหลือ เกิน โอ้โ สายเปย์ และใจดีด้วยค่ะ ผมก็โอนเงินไปให้เขาว่าจะมาอยู่ด้วยเขา
ก็ไม่มา เสียงดีครับ โอ้เขาอ้อนมากเลยอะ เขาอ้อนอะไรเราบ้าง แบบไหน
จนผมลงเลยครับ ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงคืออยากให้เงินผู้หญิงคนนี้เหรอ ครับไม่ใช่อยากให้เขามา
ครับ จะเป็นแฟน

อยู่กับผมครับ ครับเป็นโสดยังไม่มีเมียเลยครับอยู่คนเดียวครับ ครับอยู่คน อ๋อลุงเป็นหนุ่มโสดว่างั้นเถอะ อยู่คนเดียวไม่มีครอบครัว
เดียว ครับ ไม่เคยเจอหน้า น้องแอนดูทีวีอยู่ดูข่าวอยู่อยากจะฝากอะไรน้องแอนอายุยี่สิบเจ็ด ไม่ ผมผมบอกว่าจะจะจะเขารักจริงให้มาหา

เขาต้องสวยแน่ๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ด้านนางเกินมกมลอายุเจ็ดสิบแปดปีแม่ของผู้เสียหายบอกว่า
ลูกชายเป็นคนซื่อไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เลยขยันทำงานเก็บเงิน
เคยได้ยินลูกชายคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงแต่ก็ไม่เคยเห็นหน้ากัน
ไม่คิดว่าลูกชายจะไปโอนเงินให้เขาอะค่ะ
เคยนะเคยมาขอยืมเงินแม่ด้วยห้าพันบาทแม่ก็ให้ไป
เพราะคิดว่าลูกชายรักเขาจริงก็คงรู้จักกันดีนะถึงให้ยืมเงิน
อยากมีครอบครัว ก็เลยสงสารลูกที่ถูกหลอกแบบนี้
แล้วก็อยากจะวอนขอให้ทางฝ่ายหญิงเอาเงินมาคืนลูกชายด้วยค่ะ
แล้วรู้ข่าวเนี่ยว่าผู้หญิงหลอกเงินเข้าไปเนี่ยยายรู้สึกยังไงในฐานะแม่
ยายรู้สึกยังไงเขาก็หาหายืมเขาหานี่เขาก็ส่งไปหาผู้สาวเขา
ว่าผู้สาวเข้ามา เข้ามาเอา อดน้ำจะเมืองยายเว้าเข้ามาเอาว่า เข้ามาดอลลาร์อะไรบ้านอะไรเนาะ
แก้วไม่มีค่ารถเขาเอามาทิ้ง เขาเอามาทิ้งลูกชายก็หาเงินส่งไปอีก
โอ้ น่าสงสาร น่าเห็นใจนะคะ เอ่อ ความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจโทมานพทองพระพลาสารวัตรสอบสวนสภ.อืม จริงๆ ละหารทรายบอกว่า
จากการตรวจสอบบัญชีปลายทางที่โอนไปให้เนี่ยพบว่าอยู่ที่มหาสารคามนะ
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกเจ้าของบัญชีมาสอบปากคำต่อไป แล้วก็ต้องดูก่อนว่าเจ้าของบัญชีเนี่ยเป็นคนเดียวกับที่หลอกเอาเงินลุงทวนไปหรือเปล่า
ถ้าเป็นคนเดียวกันและมีเจตนาหลอกลวงผู้เสียหายก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แต่ส่วนใหญ่พวกมิจฉาชีพแบบนี้คือไม่ใช้ชื่อตัวเองเปิดบัญชีหรอกนะ
ไปเหมือนกับจ้างคนอื่นเปิดบัญชีให้เดี๋ยวก็ต้องรอตำรวจสืบสาวราวเรื่องไปอีกทีนึงนะคะ
รับรองเลยว่าหลังจากข่าวลุงทวนออกไปเนี่ยนะคะจะมีคนเนี่ยเข้ามาหนึ่งแสดงความเห็นใจ
อีกส่วนหนึ่งอาจจะเข้ามาบอกว่าเนี่ยโอ้อยากจะทำความรู้จักกับลุงโทนก็ได้ อะ อ่า
เดี๋ยวจะเป็นลุงทวนสายเปย์และน่าจะต้องฮอตพอสมควรเลยทีเดียว
แต่ต้องหวังดีกับลุงเขาด้วยนะคะ จริงนะ